เรานำเสนอเรื่องถ้ำนาคีนะคะที่ภูลังกาบึงการไปแล้วเนาะ

จริงที่ตรงนี้ค่ะที่บึงกาลนะคะ

ใช่อยู่บริเวณเดียวกันนี่แหละค่ะ

คนบันเทิงก็แห่แหนกันไปขึ้นภูลังกาค่ะ
ไปกราบขอพรทั้งถ้ำนาคีนะคะแล้วก็ถ้ำนาคา

คนดังมากมายคุณผู้ชมนะคะ
น้องปันปันสุทัศตาคุณวุ้นเส้นวิริธิภา
กี้แม่น้องบองนะคะก็ไปเหมือนกันค่ะ

ปันไปถ้ำนาคาค่ะนี่นะคะ

นาคาอยู่บึงกาลนาคีอยู่นครพนม

ใช่ใกล้กันเลยนะคะ
บอกเลยนะคะว่าจับตาดูให้ดีค่ะ
พี่มดดำกับรายการคชาพาพาไปดูค่ะ
เห็นว่าไปถ่ายทำรายการพาชมถ้ำนาคีที่สำคัญนะคะ
ปังของเหล่าคนบันเทิงที่ขึ้นภูลังกา

ชนิดที่ว่าพอลงจากถ้ำเสร็จปุ๊บ
พรที่ขอไว้ประสมหวังเลยอะ
ดูในแผนที่และเส้นทางเนี่ยมันไกลเหมือนกัน
จากนาคีมานาคาเมื่อกี้เปิดแล้วก็แรงศรัทธาเหมือนกันนะถึงทำได้
ไม่ว่าพี่มดดำจะขึ้นไปถึงภูเขายอดไหน

ตาชไงเธอคนมันตาชนะคะ
เออ อืม เออนะคะดีเหลือเกินนะคุณผู้ชมค่ะ